ห้า ธันวามหาสดุดี
พระราชดำรัสโคมสัจจา
ส่องมันคาสว่างคามมวามวิถี
ทั่วสากลยนต์พระเกียรติพระจักรี
สดุดีมหาราชแห่งชาติไทย
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ

คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

รายการที่พร้อมจะหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
วุ่นเพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

ว้าว ใจดีจังเลยอะ

เพราะมันสองเด้งอะพี่กาว

แบบนี้นะก็มีเชฟกระทะหล่อ
เขาเป็นดีกรีหนึ่งในห้าสิบหนุ่มคีโอด้วย

แล้วยิ่งทำอาหารทำขนมให้เรากินอีก

คือไม่ต้องพูดสรรพคุณอะไรมากแต่เขาอายุไม่ถึง
จองแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปเจอไทม์ไทยเนี่ย

เราต้องจัดเต็มเพราะไม่รู้น้องจะมาออกสเต็ปอะไรหรือเปล่า

ได้เตรียมแบบว่า กองทัพมันต้องเดินด้วยท้องไง ฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะ ช่วงเชฟกระทะหล่อของเรา หาอะไรทานก่อนนะถูก
เนี่ยนะคะเขาจะทำเมนูเขาเรียกว่าสวยหน้าสด คือแบบเราช่วงนี้มันเป็น เฮ้ย
ช่วงเทรนด์แบบว่าหน้าสด อะเออ เราต้องเผยผิวค่ะคุณผู้ชมคะ หน้า สด เออ
เราจะทำเมนูจากอะโวคาโด บำรุง
เอามาเลยเอามาสิอยู่นะ

เพราะว่าเป็นเมนูพิเศษสำหรับเราสองคน

เชฟกระทะหล่อ
ทะหล่อ ไหวไหว
งานเนี้ยคุณผู้ชมเตรียมเกาะขอบหน้าจอได้เลยจ้า
วันนี้เชฟหนุ่มหล่อมาอีกแล้ว
พร้อมทำอาหารเสิร์ฟในเมนูที่จะทำให้สวยหน้าสด

สาวๆคนไหนที่อยากมีผิวพรรณที่อ่อนเยาว์สดใสคาวาอี้
แถมช่วยคุมน้ำหนักห้ามกระพริบตา
เอาเป็นว่ารีบไปชมกันดีกว่า

เอาละค่ะ ขอต้อนรับเชฟเอกอีกครั้งค่

ชอบช่วงนี้มากเลยช่วงเชฟกระทะหล่อนะ
ใช่แล้วน่ารักด้วยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนอะ

อ่าวันนี้ทำอะไรคะ

ใช่ผมอยากให้แบบสาวรักสุขภาพเนอะ

ผิวสวยกันเลยทีเดียว

แล้วก็เวลาจะใช้เนอะเราก็จะเอาช้อนครับ

มา เฮ้ย อุ้ย แต่เวลา เราเอาออกมาปุ๊บเราหั่นเสร็จปุ๊บ ใช่

ตัวนี้เราก็แช่น้ำมะนาวแล้ว ที่ขาดไม่ได้เลยโอริโอครับ ถูกต้องครับ อ่าแช่น้ำมะนาวเรียบร้อย โอริโอนี่ต้องเอาข้างในออกปะคะ

ข้างในออกเลย อะเอาข้างในออก ได้ค่ะ ได้ มาข้างในออกให้ผม เดี๋ยวเรา จะเอา โอริโอไป เอาออกแค่ไหนอะ
ปั่นกันก่อน อุ้ยโอริโอปั่น

น ได้ยังอะเชฟ มา

ขอได้ป่ะเครื่องปั่นอันเนี้ย

เดี๋ยวรบกวนหยิบ bowl ให้ผมใบหนึ่งเดี๋ยวเราจะเทใส่ bowl

มาแล้วเสร็จแล้วเราก็จะเอาเนยละลายครับใส่ลงมา

แล้วเดี๋ยวพอเวลาเราเข้าตู้เย็นปุ๊บมันก็จะแข็งมาเป็นอย่างนี้

ครับผมมาต่อไปเราจะมาตีวิปครีม

เราจะต้องใช้ด้วยกันนะครับ
มาก่อนอื่นเอาวิปครีมใส่ให้ผมครับ

อ่า

ผิดสูตรเจ๊หมด

โหมันเริ่ม มันเริ่มขึ้นแล้วอะ

มาตอนนี้เราก็เห็นว่ามันเริ่มได้แล้วใช่ไหมครับ

แล้วก็จะปิดเครื่องครับผม อ่าเห็นไหมเอ่ย ตัวนี้เราก็ได้แล้วครับ เป็นตัว Chantilly ครีม

เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำตัวเอ่อ

ช่วงหน้าเราทำคัสตาร์ดครับที่ทำจากกะทิ